มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะคะ
เป็นเรื่องที่ดีเจเต็บกีรติ
เป็นดีเจจัดรายการวิทยุชื่อดัง
เขาร้องเรียนออกมาผ่านเฟซบุ๊คของตัวเอง

มีนักดำน้ำคนไทยสองคนลอบยิงปลา
ในพื้นที่อุทยานจังหวัดชุมพร

เขาพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้าง

นี่เป็นช่วงคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่เขาบอกว่าเขารู้ว่าผู้ชายสองคนนี้
ซึ่งเป็นนักดำน้ำยิงปลารู้ได้อย่างไร
เพราะนักดำน้ำสองคนขึ้นเรือผิดลำ
แล้วมือขวาก็ถืออาวุธขึ้นมาแบบนี้

แล้วเขาก็ถามหาว่าคุณทำอะไรทำอะไร

แล้วเขาก็เอาภาพนี้แชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

นายเกียรติสิริสุทธิพัฒนาหรือดีเจเต็ป
เป็นนักจัดรายการวิทยุและเป็นครูสอนดำน้ำด้วย

แล้วก็ระบุว่าเกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติ

เป็นการทำผิดกฎหมายของนักดำน้ำสองคน

และน่าจะยิงมากกว่าห้าตัวด้วย

และที่สำคัญเห็นหน้าผู้ก่อเหตุ

แต่คนดำน้ำยิงปลาพลาดท่า

การกระทำที่ไม่มีสำนึกไม่ต่างจากคดีล่าเสือดำจึงอยากให้ช่วยแชร์คลิปนี้
เพื่อไม่ให้คนแบบนี้มีที่ยืนในสังคมครับเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ

อาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์

ติดตามหาผู้กระทำความผิดแล้ว
การดำน้ำยิงปลาในเขตอุทยาน

มีข้อหาหลายกระทงด้วยกัน

ดำน้ำเรือดำน้ำทุกลำ
การทำแบบนี้เป็นการทำร้ายทะเล
หม้อข้าวที่ใช้หากิน
และเรืออาจถูกยึดเป็นของกลางอีกด้วยค่ะ
ดำน้ำลงไปดูความสวยงามของเขาเฉยนะ